หลายคนก็ยังคงกังวลกันอยู่ว่าตกลงเลือกตั้ง

จะมีการประกาศอะไรอย่างไรหรือเปล่านะคะ
ก็มีแย้มออกมาจากนายวิศนุเครืองาม

การเลือกตั้งจะออกภายในเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอนนะคะ ส่วนที่จังหวัดพะเยาค่ะดุเดือดเหมือนกันเลยเพราะว่า
พรรคเพื่อไทยอ้างบอกว่าสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาที่เตรียมไว้ตั้งเวทีปราศัยเนี่ยอยู่ๆก็ถูกสั่งให้ยกเลิกกระทันหันเอาเรื่องนี้เป็นยังไงไปดูพร้อมกันเลย
บอกคุณผู้ชมก่อนแล้วกันนะคะว่าเพลงที่คลออยู่เนี่ยได้ยินไหมเพิ่มเสียงอีกนิดนึงให้คุณผู้ชมได้ยินดีไหมคะ
เป็นเพลงใหม่ ใช้คำว่าซิงเกิลล่าสุดแล้วกันเนาะ เพลงที่เจ็ดแล้วนี่ อืม
ของพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีที่แต่งขึ้นมาเพลงที่เจ็ดชื่อว่าในความทรงจำ
เนื้อหาของเพลงก็คืออย่าให้ทุกคนลืมเรื่องในอดีตให้หาทางทำเพื่อประเทศไทยไม่ให้กลับไปเจอเหตุการณ์ความขัดแย้งแบบนั้นอีก
ซึ่งเพลงเนี่ยถูกนำมาเปิดในงานมหกรรมแสดงผลการดำเนินงานโครงการตามแนวทางประชารัฐของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง
ที่นายกรัฐมนตรีไปเป็นประธานเมื่อช่วงเช้าวานนี้นะคะ
โดยพลเอกประยุทธ์พูดยืนยันอีกครั้งว่าสิ่งสำคัญขณะนี้คือการเลือกตั้งต้องสงบเรียบร้อย
เพราะการจัดงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่เป็นจารีตประเพณีที่มีความศักดิ์สิทธิ์
ไม่เคยต้องการยืดเยอะการเลือกตั้งออกไปเหมือนที่หลายฝ่ายกล่าวหาเลยจริง
แต่นายกก็พูดทิ้งท้ายไว้นะว่า แค่เลื่อนไปไม่กี่วัน มันจะเป็นจะตายกันหรือยังไง

นายกพูดกับต่างชาติด้วยไหมเพราะว่านายกไปยืนยันกับเขาไว้ อ้าว ครับ
ทีนี้ที่เราเปิดตัวมาด้วยนายกรัฐมนตรีแล้วก็เพลงเนี่ยเป็นเพราะอะไร
เพราะว่าที่พยาวค่ะมันมีความร้อนแรงเกิดขึ้น
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศปราศัยพักเพื่อไทยที่นำโดยคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้ง

เขาเตรียมกันเอาไว้แล้วล่ะว่าจะไปปราศัยกันที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพยาว
แต่อ้าวไงไปยืนอยู่หลังกระบะแล้วต้องมาปราศัยกันแบบนี้
กลายเป็นรถเนี่ยต้องไปจอดอยู่ถนนหน้าทางเข้าสนามกีฬากลางแจ้ง
แล้วก็มายืนปราศัยกันหลังกระบะเลยนะคะ
ประชาชนบางส่วนก็นั่งพื้นถนนบ้างบางส่วนนั่งบนหลังรถตัวเองบ้างฟังปราศัยไป

มีหนังสือมาจากรองนายกอบจพยาวแจ้งมา
อย่างว่าที่ผู้สมัครสอสอในพื้นที่ค่ำวันที่เก้ามกราคมค่ะ
โดยบอกว่าขอยกเลิกการอนุญาตให้ใช้พื้นที่ดังกล่าว
เพราะไม่เหมาะสมที่จะใช้สถานที่ราชการจัดกิจกรรมทางการเมือง
แล้วก็มีการนำป้ายห้ามเข้าขึงเชือกกั้นเอาไว้รอบสนามแบบนี้เลย
ก่อนหน้านี้เขามีการไปปราศัยกันในสถานที่ราชการบ้างหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องไปดูเนาะ
แต่นี่แหละ รองนายกอบจเขาบอกว่ามันไม่เหมาะสม

คุณหญิงสุดารัฐก็ขอโทษขอโพยประชาชนนะคะว่าต้องขอโทษด้วย
ทั้งที่ตอนแรกเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะไปฟังกันในแหมสนามกีฬามีที่นั่งดี
มีกันแดดกันฝนก็ต้องมาปราศัยกันหลังกระบะแบบนี้
แล้วคุณหญิงหน่อยก็พูดด้วยนะคะว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ทุกครั้งที่สมาชิกของพักลงพื้นที่เนี่ย เดี๋ยวก็มีตำรวจมาคอยติดตาม
เมื่อวานนี้เห็นไหมมีสองคนจนคุณหญิงหน่อยต้องไปคุยด้วยที่เชียงราย
นอกเครื่องแบบบ้างในเครื่องแบบบ้างคราวนี้เป็นคำสั่งตรงมาที่นายกอบจเลย
ทางพักเองเนี่ยก็ยอมทำตามนะคะเพราะว่าไม่อยากให้ใครเดือดร้อน
แต่มันก็น่าแปลกอะทำไมนะทำไมคุณหญิงหน่อยเขาก็สงสัย

ได้ทราบจาก ข้าราชการผู้ใหญ่ในจังหวัดว่า มีโทรศัพท์ จาก ผู้มีอำนาจ ใหญ่โตมาก ในกรุงเทพ บอกว่าห้ามไม่ให้เพื่อไทยปราศัยเด็ดขาด และ น่าจะรู้ตัวแล้วเราเห็นว่าเราเห็น
เราเองสสของพวกเราเป็นคนดีค่ะ ไม่อยากให้ข้าราชการเดือดร้อน

ห่างจากเวทีปราศัยของพัก
พื่อไทยไปไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตร
และที่นั่นคือเวทีปราศัยของพักพลังประชารัฐค่ะ

และว่าที่ผู้สมัครในพื้นที่นี้กำลังปราศัยอยู่ท่ามกลางประชาชนหลายพันคน
ที่นี่มีเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและตำรวจคอยอำนวยความสะดวกเต็มที่

เขาไม่ได้สั่งให้ยกเลิกเวทีพักเพื่อไทยเลยนะ
แต่ก็อย่างที่รู้กันว่าปกติเขาห้ามใช้สถานที่ราชการปราศัยอยู่แล้ว
เขาถึงได้เลือกมาใช้สถานที่ของเอกชนไงล่ะ
เขาทำตามกฎหมายทำตามกฎหมาย
ต่อไปทุกพักก็ต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันใช่ไหมครับ?

แต่เห็นว่าก่อนหน้านี้พรรคพลังประชารัฐก็เคยใช้เวทีสนามกีฬาตรงนั้นนะครับท่าน

ตรงที่จังหวัดพะเยาอะครับ

มันไม่ต้องไปถามไอ้พยาวดูสิ
มันจะมาถามผมได้ยังไงเรา
พื้นที่เขาก็ดูแลความสงบของพื้นที่เขา
ก็คนที่สุดารัฐไปถามนั้นก็คือ

อะไรไม่สบายใจเรื่องอะไร

ก็ไปถามคนนั้นสิไปถามศาลสิ
ไปถามอบจพยาวสิไปถามคนนู้นสิ

ก็เนี่ยพลเอกประวิทย์ก็บอกชัดเจนนะคะว่า

มีเรื่องอะไรก็ไปถามอบจพยาวเอง

เขาก็ดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ตามปกตินั่นแหละ

แต่เชื่อว่าเราก็ยังคงจะถามพลเอกประวิทย์อยู่เรื่อย

ก็ถือว่าท่านก็มีเป็นคนที่มีอำนาจคนหนึ่ง

ก็มีบทบาทค่อนข้างมากแหละเนาะ